ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปกันไปบ้างแล้วนะคะ
คลิปนี้ยาวสักสี่นาทีได้จริงแล้วเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านเขาก็มีปัญหากันมานาน
ครับคือเพื่อนบ้านตั้งใจจะไปถ่ายรถของเพื่อนบ้านที่จอดไว้และเปิดเพลงเสียงดัง
แต่อยู่ดีมีรถอีกคันนึงมาน่าจะเป็นเพื่อนของเพื่อนบ้าน
เขาก็เลยถามว่าอ้าวมาถ่ายรถเขาทำไม เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เอาอยากถ่ายใช่ไหม อ่า
เดี๋ยวดูเขาทำยังไงให้ดูทำยังไงให้ถ่าย
เรื่องอะไรอะ เปิดขูสิ คน คนนอนอยู่เอาก็ปิดก็ไม่ได้ว่าอะไร
รถผัวฉันไม่เกี่ยวกับแกจะมาถ่ายรถนี้ทำไม รถผัวฉันไม่เกี่ยวกับบ้านมึงมึงถ่ายรถผัวกูทำไม อีเขียวอีหนังเขียว อะถ่ายอะถ่ายนี่
อะอยากถ่ายใช่ไหมล่ะเอาถ่ายเลยถ่ายเลย
ป้าเขาให้ถ่ายอะไร ถกกระโปรงขึ้นมาเลย เห็นกางเกงในป้าเลย โอ้โห
อยากถ่ายไหมล่ะรถไม่เกี่ยวรถเขาไม่เกี่ยวมาถ่ายทำไม
เอางี้เลย เดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้กันแล้วนะ

มาสอนอย่าไปทำอย่างนี้นะ
เดี๋ยวจะทำบ้างอย่ามาถ่ายนะเดี๋ยวจะเปิดให้ถ่ายบ้าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
นางพรพันธ์สุภเริกสกุลอายุหกสิบ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบห้ามีนาคม
นอนอยู่ในบ้าน มีรถเก๋งสีฟ้า
เป็นญาติของเพื่อนบ้าน มาจอดที่หน้าบ้าน อ่าคันนี้นะ อืม
แล้วเปิดเพลงดังมากครับเธอบอกว่ามันดังถึงขั้นกระจกบ้านสั่นอะ
ก็เลยไปถามทำไมเปิดเพลงดัง
แต่เจ้าของรถตอบกลับด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เธอก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิป
จังหวะนั้นถูกเจ้าของรถเก๋งตะโกนต่อว่า
ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ไปสักพัก มีรถตู้อีกคันมาจอดหน้าบ้าน

เจ้าของรถคือน้องสาวของนางสมพรผู้ภูสิทธิ์อายุห้าสิบห้าปี
ก็คือเพื่อนบ้านที่เคยทะเลาะกันจนไปโรงพักกันมาหลายรอบแล้ว

เคยเคยทะเลาะกันมาแล้ว
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถตู้ก็เลยตะโกนด่าเธอว่า
ถ่ายคลิปทำไมรถตู้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวด้วยเลย
แล้วก็ถกกระโปรงขึ้นมาแบบนี้
ถ้าอยากถ่ายถ่ายตรงนี้ถ่ายนี่เลยนี่
จังหวะมาจอดแถวรถสีฟ้าพอดี

แล้วคนขับรถตู้เขาก็คุยกับผู้หญิงคนนี้ที่เป็นภรรยาเขา
ก็เลยเขารถตู้เขาบอกรถตู้เขาไม่เกี่ยวมาถ่ายรถตู้เขาด้วยทำไม

อยากถ่ายถ่ายนี่เลยนี่เลย

ขำมากเลยว่าเขาแก้ผ้า ขำตบมือขำขำมากเลยขำ

เปิดเพลงดังมากดังมากมากจนพื้นกับกระจกอะไรทุกอย่างกระเทือนหมด
พี่ก็เลยไปชะโงกมองเห็นมีรถสีฟ้ามาจอดแล้วก็เปิด
พี่ถือโทรศัพท์ไปสักประมาณสักแป๊บนึงเขาก็ยังไม่ปิด
พี่ก็เลยเปิดประตูออกไปเปิดประตูออกไปก็ไปมอง
บอกเอ้าทำไมไม่เปิดแบบนี้เขาก็เลยเปิดประตูมา
พอเห็นพี่เริ่มตั้งโทรศัพท์ถ่ายวีดีโอปุ๊บเขาก็จะปิดเครื่องเสียง
ถามว่าแล้วเรารู้จักกันไหม เรารู้จักกันไหมเขาบอกไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแล้วมาก่อกวนทำไมแต่คือพี่รู้อยู่ว่าเขาเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันอยู่แล้วทุกคนเป็นญาติกันหมดที่รถที่มาก็เป็นญาติกันหมด
หลังนี่เหมือนเขาเลี้ยงหมาไว้หลายตัวแล้วก็เข้ามาขี้มาคาบรองเท้า
แล้วบางทีรองเท้าระวังอยู่เขาก็มาขี้มาเยี่ยวใส่รองเท้า
พอลูกชายไปบอกเขาก็จะด่าด่าเขาหยาบมากด่าหยาบคายมาก
ไม่รู้ไปสัญหาคำพูดมาจากไหน แต่พี่นี่จริงนะ เกิดมาอายุป่านนี้ไม่เคยด่า

อันนี้คนถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปค่ะเป็นเจ้าของคลิปที่โพสต์เอาไว้นะคะ

ให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเป็นวันที่ญาติเขานัดรวมตัวกันที่บ้านของนางสมพ
ก็อยู่ติดกับบ้านของคนถ่ายคลิป ตัวเธอกับสามีขับรถตู้กันมา หลาน ครับ
ขับรถเก๋งสีฟ้าอืมพอมาถึงหน้าบ้านของนางสมพรเนี่ย
หลานชายทะเลาะอยู่กับเจ้าของคลิป ใช่ อ๋อนั่นรถหลานชาย อ่า
เรื่องเปิดเพลงเสียงดัง เธอก็เลยโมโห คุณพี่โสภาบอกว่า ครับ
ก่อนที่จะถกกระโปรงขึ้นแล้วบอกว่าอยากถ่ายมาถ่ายของเธอนี่มา
อืมเธอบอกว่าที่เปิดกระโปรงก็เพราะว่าต้องให้ถ่ายจริงจริง
ต้องการให้ถ่ายจริงจริง ถ้าถ่ายธรรมดาโลกไม่จำ เออ ค่ะ
ครับครับ อ่า ค่ะคุณพี่
อยากถ่ายนักใช่ไหมมาถ่ายนี่ป้าก็เปิดให้ถ่ายเออ
ก็แค่นั้นก็อยากถ่ายนักไงคือถ่ายรถถ่ายไปทำไม
รถเขาเห็นกันเยอะแยะอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนเห็น
ให้ถ่ายไปเลยใช่ป้าถูกจริงจริงเออ
เพราะป้าไม่อายเขาเยอะมากใครจะมาบ้านนี้ไม่ได้เห็น
ใครมาจอดคุยกันเขาจะออกมาด่าทันทีเขาเป็นโรคอะไรของเขา
รถของหลานชายนี่แหละมาจอดแป๊บเดียว
แล้วเขาก็ออกมาว่าจะเปิดเสียงดังหลานบอกว่าไม่ได้ดังปิดแล้ว
พอดีป้ามาพอดีแล้วแฟนก็จอดถามมีอะไรกัน
ป้าก็เปิดประตูลงจากรถก็เสียงเพลงมันรอดมาหน่อยเดียว
เปิดรถน่ะ โอ้คุณพี่โสภาทีหลังใจเย็นๆนะ
อย่ามาเปิดกระโปรงกระโปรงอะไรแบบนี้บ่อย
เพราะหลานชายเปิดเพลงเสียงดังเลยเนี่ย คุณพี่เลยบอก
งั้นเปิดกระโปรงแทนแล้วกันไม่ต้องเปิดเพลงอ่า
ส่วนนางสมพรผู้ภูสิตอายุห้าสิบห้าปี
พี่สาวของคุณพี่โสภาที่เปิดกระโปรงอะนะคะ ครับ
ก็เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ติดกับเจ้าของคลิปอืม
ก็คือข้างบ้านที่ทะเลาะกันบ่อยๆอะ นางสมพรบอกว่า ครับ
นางโสภาน้องสาวทำแบบนี้เพราะหมดความอดทนจริง
ตัวเจ้าของบ้านเจ้าของคลิปอะกับบ้านเธอเนี่ย
ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันมานานคือทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็มาว่าอยู่ตลอดเลย
นางสมพรบอกแบบนี้นะคะครับหนักสุดเคยเดินมาหน้าบ้าน
แล้วบอกว่าจะเอาไงจะเอามีดหรือเอาปืน เขาบอกแบบเนี้ย
บอกว่าเจ้าของบ้านเจ้าของคลิปเคยมาว่าเขาแบบนี้ครับนางสมพรบอกว่าตกใจมาก
เคยไปแจ้งความด้วย ก็เนี่ยถ้าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เธอเช่าอยู่นะ
ย้ายออกไปแล้วแต่นี่ก็ซื้อไว้ไงมันย้ายไม่ได้ไง ครับ
ไม่ได้เช่าอะก็ต้องทนค่ะ
บ้านเนี้ยมันอะไรไม่ได้เลยนิดหน่อยมาด่าป้าตลอดเลยมาเลาะข้างบ้าน
ทั้งทั้งที่ข้างบ้านเนี่ยเขาไม่สีสิทธิ์ที่จะผ่าน
เขาก็มาจอดรถมึงยังไงกับกูฮะด่าป้าอย่างเงี้ย
ให้ป้าเป็นคนแก่คนหนึ่งเวลาป้าไม่อยู่เวลาไม่มีคนอยู่บ้านเลย
อยู่สองคนกับลูกคนเล็กสิบสองขวบก็มาหาเรื่องโผล่หน้าหน้าบ้านมาหาเรื่อง
ว่ามึงจะไงกับกูป้าเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงป้าก็พยายามจะดีกับเขา
รุมอร่วยกับเขาแต่เขาไม่ยอมดีกับป้าเลยมีแต่จะด่าอย่างเดียว
หาเรื่องอย่างเดียวผัวมึงอะขายลูกชิ้นจะพอเหรอบ้านมึงอะ
จนกลัวอะไรรถมึงกับรถกระป๋องด่าป้ารถป้ากระป๋อง
ป้าอัดอั้นตันใจเหลือเกินแล้วไม่อยากถ้าเป็นบ้านเช่าป้าย้ายไปแล้ว
ทีนี้เพราะเอิญป้าซื้ออยู่เนี่ยมายี่สิบปีแล้ว
ไม่เคยทะเลาะกับใครเพื่อนบ้านดีกันทุกคน
มีบ้านบ้านเขาบ้านเดียวที่ทั้งซอยเนี่ยเขาไม่เคยคุยกับใครเลย
ไม่เคยถูกกับใครเลยทะเลาะกับเขาไปหมดเลย
ไม่ใช่แต่เจาะจงบ้านป้าบ้านเดียวที่ทะเลาะกันบ่อยมาก
สิบกว่าครั้งได้ที่ป้าขึ้นโรงพักแต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนกัน
มึงจะให้กูเชื่อดคอมึงทั้งคนทั้งหมาไหม
หรือมึงจะเอามีดหรือมึงจะเอาปืนนี่เขาถามอย่างนี้เลย
มึงจะเอามีดหรือปืนทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้ไม่รู้
ป้าก็ไม่เข้าใจว่าหัวหน้ามันพูดเลยอะ
มึงเลี้ยงหมามึงดีนะทั้งหาหมากูล่าม
เดี๋ยวกูเลิกเชิดทั้งคนทั้งคอทั้งคนคอคนคอหมา
มันพูดอย่างนี้ อืมงั้นก็ไม่ตรงกันแล้ว
คุณพี่สมพรบอกว่าก็บ้านเจ้าของคลิปอะคุณพี่พรพันธ์อะ
มาด่าเขาก่อนด่าตลอดเลยแต่คุณพี่พรพันธ์เจ้าของคลิปบอกว่า
ฉันด่าใครไม่เป็นหรอกไม่เคยด่าใคร เนี่ยค่ะ ครับ
แต่เขาก็ทะเลาะกันอะบ้านข้างกันอะเนี่ย
เพื่อนบ้านนะ เออก็ถึงขั้นมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลกันอะ
ก็ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อนะ ถูกต้องแล้วทำไงอะ
ก็ทำไงไม่ได้ฮะ ก็ต้องอยู่กันไป
ก็ถ้าไม่มีใครย้ายไปก่อนอะใช่ไหม แต่ว่าถ้าต่อไปก็เปลี่ยนเป็นเปิดกระโปรงรถแทน